คุณผู้ชมเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องสำคัญนะคะ
เราเล่าไปเยอะแล้วตั้งแต่ช่วงต้นของรายการตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
มีเพื่อนบ้านบอกว่าคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปี
นอนอยู่ในห้องพักคนเดียวในแฟลต์ดินแดง
ด้วยความที่ลูกสาวของคุณยายป่วยโควิดสิบเก้า
ลูกสาวก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดเลยอยู่เพียงลำพังค่ะอยู่กับสุนัขตัวหนึ่ง
นี่ค่ะตัวเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าช่วยมาดูหน่อย
เพราะตอนนี้คุณยายเนี่ยนะอาการคือไข้ขึ้นสูงมากครับ
อยากจะให้มาตรวจว่าคุณยายติดโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่า
อยากจะให้มาช่วยดูว่าคุณยายที่อาการตัวร้อนอย่างนี้
เกิดอะไรกับคุณยายกันแน่เพื่อนบ้านเขาก็กังวลใจ
เพราะลูกสาวติด ลูกสาวติดลูกสาวรักษาแล้ว
คุณยายอยู่ไว้กับสุนัขแบบนี้อืมนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า ปัญหาคือ แจ้งไปตั้งหลายที่
ติดต่อไปที่สายด่วนตั้งเยอะแต่สิ่งที่ได้รับคำตอบมาก็คือ
เจ้าหน้าที่ไม่ว่าง แล้วเหมือนกับโยนกันไปโยนกันมาอืม
คุณผู้ชมค่ะ เพื่อนบ้านบอกว่าทำไมไม่มาตรวจให้คุณยาย ครับ
ทั้งที่การตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก
อยู่ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
ใกล้กับแฟลตที่คุณยายอยู่เลยอะ
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจให้หน่อยได้ไหม
ต้องรอให้ตายก่อนหรือยังไงถึงจะมารับไปนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปตรวจสอบแฟลต์ดินแดงนะคะ ที่ประชาสงเคราะห์ค่ะ ครับ
นางแก้วนนเต็มอายุเจ็ดสิบสองปีอยู่ในแฟลต์
แล้วก็บอกว่าอ๋อคนในภาพที่บอกว่ายายวัยเจ็ดสิบแปดอยู่คนเดียวด้วยนะ
คือยายลอง ยายลองอายุเยอะแล้วจริงอยู่คนเดียวจริง
เพราะลูกสาวที่อยู่ด้วยกันติดโควิดสิบเก้าโรงพยาบาล
หัวเฉียวรับตัวไปรักษา เพื่อนบ้านเขาเป็นห่วง เขา ครับ
ก็เลยแชร์เรื่องราวของคุณยายเนี่ยคุณยายลองเนี่ยเพื่อ
ขอความช่วยเหลือ ยายลองเนี่ยนะคะ อยู่กับสุนัขแล้วก็
เพื่อนบ้านเขาช่วยแล้วมีเจ้าหน้าที่มาแล้วอืมเจ้าหน้าที่
มาบอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยนะเดี๋ยวมารับตัวยายลองไปตรวจ
นะไปกักตัวดูอาการนะแต่ปัญหาคือยายลองไม่ยอมไปค่ะ
ยายลองเป็นห่วงสุนัขตัวนี้ เป็นห่วงสุนัขที่เลี้ยง
ไว้ครับแต่เพื่อนบ้านเขาก็เป็นห่วงยายลองเขาก็เป็น
ห่วงเพื่อนบ้านด้วยกันเองด้วยเพราะไม่รู้ว่ายายลองป่วย
โควิดสิบเก้าหรือเปล่าครับก็อยากจะให้รับตัวยายลองไป
นะคะ นางบุญสวนอายุหกสิบห้าปี อยู่ชั้นสี่ชั้น
เดียวกับยายลองเลย นางบุญสวนบอกว่ากังวล แต่ก็ไม่รู้
จะทำยังไงตัวเองก็ได้แต่เฝ้าระวังดูแลตัวเอง
ดูแลคนในครอบครัวซึ่งก็มีเด็กเล็กอยู่ด้วยอยากให้
ยายลองไปตรวจเพราะว่าทุกคนเป็นห่วงยายลองอายุเยอะแล้ว
ยายลองมีโรคประจำตัวตั้งหลายอย่างเพื่อความสบาย
ใจของเพื่อนบ้าน อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับตัว
ยายลองไปเถอะไปกักตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
นะแต่เมื่อคืนนี้มาอีกพวกเมื่อคืนนี้พวกพวกพวกหมอ
น่ะที่ที่เขาจะมาเอาไปอะมารับไปอะ ก็ไม่ไป ตำรวจก็ไม่
เขาบอกว่าห่วงหมาฝั่งนู้นก็เป็นมันอยู่ส่วนเดียวกันไง
เขาบอกติดอีกสามคนวันนี้ฝั่งทางโน้นชั้นสี่อะ
พ่อแม่ลูกแต่ประสานงานออกไปหรือยังก็ไม่รู้นะ
แค่ห้าโมงหกโมงเนี่ยคนจะเดินขึ้นกระดายยังไม่มีเลยทุกวันเนี่ย

เดินบันไดขึ้น ก็ระวังตัว
กลัวใครกลัวมันแล้วตรงนี้กลัวเผือกกลัวมันแล้ว
ลองเรียกตะโกนแฟดแทบแตกแกก็ไม่เปิดประตู
ไปเปิดประตูแล้วก็ แล้วตอนหนังเราก็ยืนอยู่ตั้งนานมองอยู่ตั้งนาน

รู้จักยายรองไหมรู้แกเป็นคนยังไง

แกก็ไม่รู้แกห่วงหมาแกได้ไงไม่รู้
เราเป็นเราก็ต้องไปไปเขามารับไปเราก็ต้องไป
เพื่อไม่ให้คนอื่นเขาติด

เพราะว่าครอบครัวที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับห้องยายลองก็ติดโควิดสิบเก้ายกครัวนะคะ
แต่ว่าครอบครัวนั้นเนี่ยโชคดีที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือรับตัวทั้งสามคนในครอบครัวไปรักษาแล้ว

ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คุณแจ๊คค่ะลูกชายของยายลองค่ะ

เขายืนยันว่าแม่ไม่ได้ดื้อไม่ยอมไปตรวจนะ
ประเด็นคือเมื่อวานแม่แต่งตัวรอแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่มาตั้งห้าทุ่ม
คือแม่ก็คิดว่าเจ้าหน้าที่คงไม่มาแล้วปิดบ้านนอน
ถอดเครื่องช่วยฟังแม่เลยไม่ได้ยินค่ะ

เหมือนที่เพื่อนข้างห้องบอกว่ายายลองไม่ยอมไปอะไรอย่างนี้

ไอ้ที่มารับเนี่ยห้าทุ่มนู่นแม่หลับไปแล้ว
นี่นะคะก็เลยในอีกมุมนึงไม่อยากจะให้
เป็นประเด็นดราม่าโจมตีครอบครัวโจมตียายลองว่าทำไมไม่ยอมไปกับเจ้าหน้าที่
ไม่ยอมไปกักตัวไม่ยอมไปตรวจเพื่อนบ้านกังวลใจอะไรแบบนี้
ลูกชายบอกอย่าอย่าพูดแบบนี้ดีกว่าคือยายลองพร้อมจะไป
แต่เจ้าหน้าที่มาดึกมากจริง
ส่วนประเด็นที่ว่า ลูกสาวติดเชื้อแม่ก็ติดเชื้อด้วยเนี่ย
ตัวลูกชายบอกว่าก็ยอมรับว่าน้องสาวอยู่กับแม่สองคนจริง
แต่ว่าช่วงนั้นตอนที่น้องสาวรู้ตัวว่าเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็กักตัวใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแบ่งโซนการใช้ชีวิตภายในบ้าน
ก็พยายามป้องกันอย่างเต็มที่ไม่ให้แม่ติด
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายายลองเนี่ยแม่ตัวเองเนี่ยติดโควิดสิบเก้าไปด้วยไหม
ว่าแกหูตึงแก ตาไม่ดีแต่ยิ่งตอนกลางคืนและที่คือความ
เครียดทำให้หูดับได้ก็คือมันแกไม่ได้ยินหรอก
แกก็แค่ตื่นขึ้นมาแล้วงงว่ามันคืออะไรนอกบ้านเพราะว่าแกก็ใส่กรอนเหล็ก
แล้วอีกอย่างห้าทุ่มก็จะเป็นการที่มีเจ้าหน้าที่มาเรียกทำไมไม่มา
รับเขามารับคือเขามันคาดเวลากันแล้วเขาก็เลยแม่ก็
ไม่รู้นะว่าไม่มารับแล้วอะไรอย่างนี้เวลาที่การสื่อสารหรือว่าไอ้
พวกนี้มันไม่เข้าใจกันมันก็จะไปได้ทุกทิศทุกทางตามที่จินตนาการของแต่
ลูกชายยายลองเลยขอสรุปแบบนี้นะคะ
บอกว่าตัวผมเนี่ยอยู่เชียงใหม่ มาดูแลแม่ไม่ได้
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือ
พาแม่ไปกักตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะแม่ยอมไปนะคะไม่ใช่ไม่ยอมไปนะคะ
ให้ความร่วมมือทุกอย่างคนในแฟลตก็จะได้สบายใจด้วยค่ะครับ
คือตอนนี้ เจ้าหน้าที่ ทุกหน่วยงานเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ยนะฮะ
คุณหมอพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยไหนหรือว่ากู้ภัยหรือว่าจิตอาสาที่มาช่วยเนี่ย
ทำงานกันเต็มที่จริงนะครับแต่เรื่องของการ บริหารจัดการเรื่องของ
มีจุดที่จะต้องช่วยเหลือประสานส่งต่อกันมากขึ้นเนี่ยนะฮะเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นสื่อกลางในการพยายามช่วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับท่านเข้าไปเลยนะฮะ